เขามีการตั้งบริษัทบริษัทหนึ่งขึ้นมา
ไปหาเบอร์ต่างสุ่มโทรไป
แล้วก็ไปขายเครื่องสำอางบ้างอาหารเสริมบ้าง
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเครื่องสำอางหรือว่าอาหารเสริมเนี่ย

รักษาโรคได้ต่างแม้กระทั่งโรคที่รักษายากยาก
และครีมเนี่ยคุณสมบัติเกินจริงเกินจริง

โปรโมชั่นมีเยอะแยะเลย

สบายโอ้ข่าวนี้น่ากลัว
ถือว่าเป็นการหลอกลวงเหมือนกันนะคะ
และตำรวจก็บุกทลายคอร์เซนเตอร์

ได้ที่สัตหีบจังหวัดชนบุรีได้ผู้ต้องหา สี่สิบ คน
ผู้ต้องหาส่วนใหญ่แล้วจะทำหน้าที่เป็นคอร์เซ็นเตอร์นี่แหละ

ตำรวจศูนย์ปราบรามอาทยากรรมข้ามชาติ

อยู่ที่ชนบุรีค่ะหลังจากที่สืบทราบว่า
เป็นบริษัทรับจ้าง
จำหน่ายสินค้าเครื่องสำอาง
และอาหารเสริมเพื่อสุขภาพยี่ห้อต่าง
ผ่านทางออนไลน์แล้วก็ผ่านทางโทรศัพท์
แล้วก็มีการโฆษณาพูดคุยกับลูกค้า
ถึงสรรพคุณที่ค่อนข้างเกินจริง
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นนะคะ
พบพนักงาน ยี่สิบแปด คนนั่งทำงานอยู่เลย

ในจำนวนนี้มีชาวรัสเซียอยู่ด้วย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยึดคอมพิวเตอร์ไว้
ชุดพร้อมอุปกรณ์สำนักงานเป็นจำนวนมาก

ที่ขายเครื่องสำอางขายอาหารเสริมสุขภาพแล้วเนี่ยนะคะ
ยังไปตรวจค้นบ้านอีกหลังหนึ่ง
แต่รับทำประกันภัย
ให้เฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวในไทย
การเข้าตรวจค้นไปพบชาวรัสเซีย สิบสอง คน
ทั้งหมดไม่มีใบอนุญาตทำงานนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องควบคุมตัวไปดำเนินคดีต่อไป

ปฏิบัติการของตำรวจศูนย์ปราบรามอาทยากรรมข้ามชาติ
ครั้งนี้สืบเนื่องมาจากมีการร้องเรียนจากประชาชน

ขายสินค้าขายเครื่องสำอางขายครีมบำรุงผิวต่างนะคะ
ในพื้นที่กรุงเทพภูเก็ตสมุทรปราการชนบุรี

ในส่วนของชนบุรีมีเป้าหมายที่ต้องตรวจค้น สี่ จุด

มีสองจุดด้วยกันในพื้นที่อำเภอบางละมุง

คือนอกจากสรรพคุณเกินจริงแล้วยังขายน้อยด้วยใช่ไหม

มีลูกค้าบางคนเคยได้รับมานะฮะ

โอ้โหครีมตลับใหญ่เท่านี้
แต่มีตัวเนื้อครีมอยู่ติ่งนิดเดียว

แต่บีบออกมาได้สองหยด

โอ้โหนะฮะก็น่ากลัวนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็ใช้ทุกวิธี

เราก็ต้องรู้ทันมิจฉาชีพด้วยนะครับ